คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแปลกนิดนึงที่สมุทรปราการนะคะ
คือมีคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดเสียชีวิตอยู่ในห้องน่าจะเจ็ดวันได้แล้ว

แต่ว่าเพื่อนข้างห้องบอกว่าอ้าวเมื่อสองวันก่อนได้ยินเสียงเหมือนเปิดก๊อกน้ำอยู่ในห้องคุณตา

แล้วมีเสียงแบบนี้ได้ยังไง

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าคืออย่างน้อยน่าจะเจ็ดวันแล้วพี่อุ๋ย
แล้วเสียงเปิดก๊อกน้ำมาจากไหนใครไปเปิดก๊อกน้ำในห้องแกคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสภบางเสาธงได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องที่คอนโดแห่งหนึ่งอำเภอบางสาวทงสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะ

นอนหงายใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวไม่ใส่กางเกงร่างกายเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็น
ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน
สันนิษฐานว่าคุณลุงหรือคุณตาท่านนี้นะคะน่าจะมีโรคประจำตัว
อาการกำเริบลื่นล้มหัวกระแทกพื้นก็เลยเสียชีวิตแล้วแกอยู่
คนเดียวด้วยเลยต้องรีบแจ้งญาติให้รับทราบนะคะ หลายคนเลยเกิดคำถามค่ะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นไงคะก่อนจะพบศพ
โดยเฉพาะเพื่อนข้างห้องที่บอกว่าได้ยินเสียงในห้อง
ทีมข่าวเลยไปที่คอนโดดูหน่อยนะคะก็เป็นห้องที่แกอาศัยอยู่บนชั้นสาม
นางดวงกมลแม่บ้านของคอนโดพาไปดูห้องบอกว่าก็เก็บกวาดล้างทำความสะอาดอะไรไปแล้ว
มีข้าวของนิดหน่อยที่ยังหลงเหลืออยู่
แม่บ้านบอกว่า ก่อนพบศพเนี่ยค่ะลูกบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่า
ตอนแรกนึกว่าหนูตายก็ลองไปดมดูนะคะ
แม่บ้านบอกลองไปเดินดมดูไปดมอยู่หน้าห้องแกด้วย
มั่นใจว่าไม่ใช่หนูตายหรอก น่าจะเป็นศพ อืม
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เจอคุณตาแกมาสองสัปดาห์ได้แล้ว
ปกติแกต้องลงไปกรอกน้ำดื่มอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเรียกหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยให้เข้าไปดู
แล้วก็แจ้งกู้ภัยใช้กุญแจสำรองเปิดห้องเข้าไป
ถูกพบเป็นศพแล้วนะคะ อยู่ที่ห้องน้ำร่างกายเน่าเปื่อยแล้วด้วย
วันนี้แม่บ้านก็ไปทำความสะอาดแล้วก็ล็อกประตูเอาไว้
กลัวว่าลมมันจะพาดกลิ่นกลัวจะประตูไปกระแทก
กลัวอะไรกลัวลูกบ้านจะกลัวจะหลอนอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนข้างห้อง นายจิรวุฒิ ใช่
บอกว่าปกติคุณตาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ก็ทักทายกันบ้างตามมารยาท
สัปดาห์ก่อนเขาเองก็ไม่อยู่ห้องเพราะไปต่างจังหวัด
กลับมามันเริ่มมีกลิ่น แต่ก็พยายามดมนะคะ
เดินดมหาว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไร
สุดท้ายรู้ว่ามาจากห้องของคุณตาแล้วเห็นรองเท้าวางอยู่ที่เดิมมาหลายวันมากก็เริ่มสงสัย
แต่เขายืนยันว่าก่อนจะเปิดประตูเข้าไปแล้วก็พบคุณตาเสียชีวิตอะนะคะ
สักสองสามวันได้ยินเสียงจริงนะเขายืนยันว่าได้ยินเสียงคนเปิดก๊อกน้ำ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าคุณตาแกยังอยู่ในห้องจนมารู้ทีหลังว่าแกเสียชีวิตแล้วก็เลยงงเลยอะค่ะ
เสียงอะไร เสียงใครเปิดน้ำใครเป็นคนทำ
ผมก็ปิดก๊อกน้ำห้องผมเนอะมันก็มันก็ตรงกับห้องแกแหละ
ผมปิดเสร็จแล้วเอ้าฝั่งนู้นมีเสียงเอ๊ะแอดอยู่เอ้าแสดงว่ามีคนอยู่สิงั้น
ผมก็เปิดก๊อกน้ำประมาณนั้นในห้องน้ำอะนะ
ใช่อาจจะเป็นห้องแกหรือสะท้อนมาจากที่อื่นก็ไม่รู้ไง
ผมก็ไปบอกทีมงานข้างล่างอยู่ ก็บอกว่าเฮ้ยงั้นแกก็ต้องอยู่อยู่ดิประมาณนี้
มันก็จะต้องอยู่เพราะยังมีเปิดก๊อกน้ำ ใช่ประมาณนั้น
หรือเขาหรือแกจะมาเตือนบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็มันจะหลอนไหมยังไงไหม
ก็ผมไม่หล่อนนะเพราะว่าผมก็นอนอยู่นี่ผมก็ไม่กลัวนะ
นี่ห้องข้างกันบอกไม่กลัว เลยค่ะ เพื่อน ข้างห้องอีกคนค่ะผมก็ปิดก๊อกน้ำ บ้านผม แล้วก็มันก็จะ
นายวัชรินบอกว่าเมื่อวันจันทร์กลับมาจากต่างจังหวัด
เปิดประตูปุ๊บได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเลยก็นึกว่าเป็นหนูตายเหมือนกัน
จนเมื่อวานเห็นว่าคนโพสต์ในเฟซบุ๊คว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในตึก
ก็เลยรีบไปดูปรากฏว่าอ้าวห้องข้างเขาเองค่ะ
แต่เขาก็ไม่ย้ายออกไปไหนนะคะถามว่ากลัวไหมก็กลัวแหละแต่ไม่ย้ายออกค่ะ
คือคือเราไม่รู้ว่าเป็นข้างห้องเราตอนแรกใช่ไหม ใช่ครับก็ดู

ตำรวจบอกว่าญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
คาดว่าก็คงจะป่วยโรคประจำตัวกำเริบล้มหัวกระแทกพื้น
แล้วก็ไม่มีใครเห็นนะคะ ญาติก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด ครับ
ในอำเภอสำรงสมุทรปราการทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ญาติ
ญาติก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มอะนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ
แต่ก็ไม่รู้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่านับวันผิดอะไรหรือเปล่า
เรื่องของการได้ยินเสียงหรือว่าเสียชีวิตมาแล้วกี่วันอะไรแบบนี้
บางทีมันคลาดเคลื่อนได้ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าจากสภาพศพก็เป็นการชนะสูตรเบื้องต้นใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือลักษณะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวอยู่ในห้องอย่างนี้
มันจะคนละฟิลกับฆาตกรรม ฆ่ากันตาย อืมอืม
สภาพศพก็อาจจะแตกต่าง ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคนข้างห้องอาจจะหลอนกว่านี้